คุณผู้ชมคะไปดูกันเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะคะ

เขาบอกว่ามอเตอร์ไซคันนี้เนี่ยพยายามซิ่งพยายามแซง
แล้วสิ่งที่ออกมามันเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้โหเนี่ยนะคะยังนั่งถามกันอยู่คุยกันอยู่
เอ๊ะเขาเกี่ยวเข้ากับอะไรไหมเนี่ย
จังหวะที่เขาพยายามจะแซงมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งขึ้นมาเนี่ย เนี่ย
ลองดูภาพอีกสักครั้งผมรู้สึกว่าเหมือนมอเตอร์ไซคันที่ล้ม
จังหวะ มันจะมี มันจะมีจังหวะหนึ่งเหมือนไปเกี่ยว เนี่ย เขาชนกับคันนั้นเหรอ
โดนกระจกหรือเปล่าก็เลยเซแล้วก็เป๋ไปฟาดกับรถยนต์คันสีขาว
ก่อนที่จะล้มลงหรือเปล่า ใช่ค่ะแต่อันนี้คือสิ่งหนึ่งอะ
เอาพูดตรงนะคือเขาโชคร้ายแหละที่เขารถล้มแบบนี้เสียหลัก
แต่เคราะห์ดีของเขาคือรถกระบะคันนี้เขามาไม่ได้เร็ว
อ่าใช่ครับ แล้วเขาไม่ได้โดนเหยียบทับซ้ำนะคะ
คุณผู้ชมซึ่งทุกคันจอดกันทันหมดโดยเฉพาะมอเตอร์ไซคันนั้นที่เหมือนลักษณะแลก
เหมือนโดนเฉียวนิดนึงแล้วเขาก็เป็นคนที่ลงมาช่วยมอเตอร์ไซค์วัยรุ่นคนนี้ที่ล้มด้วยค่ะ
เหตุการณ์นี้จับภาพไว้ได้ชัดเจนและเพราะเป็นกล้องวงจรปิดที่เกิดตรงบริเวณถนนสุริยะสุระยะเดชบำรุงนะคะ
ตรงบริเวณเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดที่จังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละค่ะ
มอเตอร์ไซค์เสียหลักแล้วก็ไปเฉียวกับมอเตอร์ไซคันนั้นก่อน
จะไปกระแทกเข้ากับประตูรถกระบะคันสีขาวที่มาพอดี
ก็ทำให้ประตูทางด้านซ้ายของรถกระบะเนี่ยได้รับความเสียหายพังยุบลงไปนะคะ
แล้วก็คนเจ็บเนี่ยเป็นนักศึกษาชายอายุเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นคุณผู้ชม
อาการเนี่ยบาดเจ็บนะมีอาการปวดขาขวาแล้วก็เบลไหล่ขวา
ก็อย่างที่บอกว่าโชคดีนะคะที่รถไม่ได้ทับซ้ำไป
ตำรวจก็ไปดูกล้องวงจรปิดแหละเดี๋ยวก็ต้องไปสอบถามว่า
ตกลงไปเฉียวเข้ากับอะไรทำไมอยู่ดีเสียหลักล้มแบบนั้นนะคะ